สามารถบังหน้าได้นะใบโพน่ะ

โอ้โหต้นโพโบราณอายุกว่าห้าร้อยปีนะนักข่าว
อยู่คู่วัดมาตั้งแต่ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยเจ็ดนั่นน่ะ
ต้นโพโบราณนี้นะครับมีลำต้นขนาดใหญ่กว่าสิบคนโอบ
สูงกว่ายี่สิบเมตรโอ้โห
แผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมไปทั่วเลย
ช่วงที่กำลังผลัดใบนะก็พบว่า
มีใบโพทั้งขนาดปกติเท่าฝ่ามือ
แล้วขนาดใหญ่สุดเท่าใบหน้าคนครับ

แต่ที่น่าแปลกใจคือใบแก่ที่หล่นลงพื้นลงมาเนี่ย
มักจะมีใบโพแปลกอยู่ด้วยแปลกยังไงครับท่านครับ
คือใบโพแฝดสองหางนะครับ
ที่เก็บสะสมมาได้นับสิบใบ
โดยเก็บไว้ในหนังสือซึ่งตามความเชื่อแล้วนะครับ
ถือว่าเป็นใบโพแฝดสองหาง
เป็นของหายากและมีพุทธคุณครับคุณผู้ชมครับ